คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของเด็กช่างตีกันหน่อยนะครับ
แต่ทีนี้นอกจากตีคู่อริแล้วก็ตีรถจักรยานยนต์ของคู่อริ
แม้ว่าคู่อริจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะแต่ตีรถจักรยานยนต์ให้หายแค้นซะเลย
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นะฮะ

รถจักรยานยนต์ซะเลยนะฮะเอาให้เละเลยนะฮะ

ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าซอยหมอบาง
ถนนสุขสวัสดิ์พื้นที่อำเภอสมุทรพระสมุทรเจดี

ข่าวสารเมืองประการ วี สอง ร้องเรียนแล้วก็แจ้งเบาะแส
บอกว่าแถวนี้โอ้โหเด็กช่างกลตีกันบ่อยเหลือเกิน
อยากให้ตำรวจเข้ามาป้องกันและปราบปรามกันหน่อยนะครับ

ตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดี

ไปพูดคุยกับชาวบ้านที่เขาก็เอือมระอา
เกี่ยวกับเรื่องของวัยรุ่นตีกันนะฮะ

ก็บอกว่าเธอนั้นเห็นกลุ่มวัยรุ่นสองฝ่ายไล่ทำร้ายกัน
มีทั้งอาวุธมีดมีทั้งไม้วิ่งไล่กันก่อเหตุกันมา
จนถึงหน้าปากซอยหมอบาง

ก็ทิ้งรถจักรยานยนต์แล้วก็วิ่งหนีตายเข้าไปในซอยนะครับ
ส่วนฝ่ายตรงข้ามใช้อาวุธมีด
ฟันรถจักรยานยนต์ของคู่กรณีหลายครั้ง
ทีนี้ไม่มีใครกล้าห้ามแล้วฮะอาจจะฟันก็ฟันไป
ชาวบ้านก็ได้แต่ถ่ายไว้เป็นคลิปเป็นหลักฐาน
แล้วก็เอาไปแจ้งให้ตำรวจช่วยปราบปรามกลุ่มนี้หน่อยนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านอีกรายนะฮะบอกว่าโอ้โห
หวาดภาวะกับเหตุการณ์แบบนี้มาก
วั่นเหลือเกินว่าลูกหลานของเขาจะถูกลุกหลง
อยากฝากไปยังสถาบันการศึกษาผู้ปกครอง

ซึ่งเป็นนักเรียนนักเลงขอให้เลิกพฤติกรรมแบบนี้นะครับ

ทีนี้ทางตำรวจพระสมุทรเจดีก็เปิดเผยนะครับว่า
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
รวบรวมหลักฐานเพื่อเร่งติดตามตัวทั้งสองฝ่าย

แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปกำชับทางด้านของสาบัน

เพิ่มความเข้มในการตรวจตราพื้นที่จุดเสี่ยง
มักจะเกิดเหตุทะเลาะวิวาดกันนะครับ
ป้องกันการเผชิญหน้าระหว่างนักเรียนนักเลง
ทุกสถาบันทุกกลุ่มเลยนะฮะ อืม